เป็นการส่งเสริมการจัดการท่องเที่ยว
เมื่อปีที่แล้วจัดขึ้นที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง
ปีนี้เปิดตัวพื้นที่ใหม่แล้วอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
เป็นกิจกรรมช่วยให้นักท่องเที่ยวเก็บขยะ
ซึ่งเกิดขึ้นตามชายหาดต่างๆเขาหวังความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวช่วยเรื่องนี้แหละครับ
ก็ขยะที่เกิดขึ้นก็เกิดจากตัวเราที่ไปเที่ยวแล้วก็ทิ้งไว้นั่นแหละ
ที่บริเวณชายหาดป่าตองค่ะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญเลยนะคะในจังหวัดภูเก็ต
โดยมีนายเวียรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงาน
พร้อมด้วยนายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
นายยุทธศักดิ์สุภศรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กิจกรรมหลักคือการเก็บขยะบริเวณรอบชายหาดพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
หาดป่าตองหาดในหานหาดในยางรวมไปถึงดำน้ำลงไป
ลงไปลึกเลยลงไปเก็บขยะที่อยู่ใต้น้ำค่ะ
ได้รับความร่วมมือจากนักดำน้ำจิตอาสากว่า หนึ่งร้อย ชีวิต
รวมทั้งมีดารานักแสดงด้วย ลงไปเก็บขยะใต้น้ำครับ
คุณปูปรายาร่วมลงดำน้ำไปด้วยนะคะ
ซึ่งปริมาณขยะที่เก็บได้สูงถึงแปดร้อยกิโลกรัมค่ะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคาดว่ากิจกรรมนี้จะทำให้นักท่องเที่ยว
หันมาช่วยแก้ไขปัญหาขยะในท้องทะเลให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ครับ
ในการเก็บขยะนี้เป็นกิจกรรมที่ต้องถือว่าเป็นเรื่องของจิตอาสาเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็เวลานี้เราได้รับความร่วมมือจากทั้งภาคท้องถิ่นทั้งทางจังหวัดทั้งทางผู้ดูแลแหล่งท่องเที่ยวต่าง

การที่มาจัดกิจกรรมเหล่านี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อจะช่วยทำให้เกิดภาพขยายออกไป
ให้กับใครก็ตามที่ไปออกเดินทางท่องเที่ยวว่า ท่านเอาขยะมาจากที่ไหนท่านจงจัดการรักษาจัดการกับขยะของท่าน
อย่าไปทิ้งเอาไว้ให้เป็นปัญหาของที่หมายปลายทาง

ค่ะสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือการเก็บขยะ
พอเก็บขยะเก็บเอาขึ้นมาแล้วบางอย่างรีไซเคิลได้เอามาทำเป็นชุดแฟชั่นได้
และนางแบบคือคุณขวัญอุสามณี
แสดงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแปรรูปจากขยะซึ่งอยู่ในท้องทะเลนั่นแหละ
คุณขวัญอุสามณีมาร่วมเดินโชว์ด้วย แล้วก็มีคุณอเล็กเรนเดล
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็ได้มีการแชร์ประสบการณ์ตรงจากการพบเห็นขยะใต้ท้องทะเลลึก
ทั้งจากอเล็กซ์เรนเดลแล้วก็คุณปูปรายาด้วย
โดยนายปฏิภาณสุคลทมานประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มปิโตรเคมี
จะยกระดับวัตถุดิบที่ได้จากขยะในท้องทะเล ให้กลายเป็นสินค้าแฟชั่นชั้นนำคุณภาพสูง ในท้องตลาดต่อไป ครับ
ชุดเมื่อสักครู่นี้คุณขวัญใส่ก็สวยดีนะเป็นชุดขาวนะ
ก่อนหน้านี้เขาเอามาทำเป็นกระโปรงกระเป๋าได้ด้วยนะ ฟังเสียงกันหน่อยครับ
เพราะถือว่าอันนั้นสามารถเอามาทำได้ในผลิตภัณฑ์ได้ง่าย ใช้ใช้กระบวนการในการทำค่อนข้างเยอะ
อย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าจะขวดที่เก็บขึ้นมาเนี่ยล้างให้สะอาดก่อนนะครับ
จากเส้นเฉยยังไม่พอต้องไปม้วนเกลียวให้เป็นได้และทอให้เป็นผืนผ้า
เห็นไหมคือเพิ่มคุณค่ามันยิ่งขึ้นนะครับ
แต่ว่าที่สำคัญต้องไปดูต้นต่อคนนักท่องเที่ยวก็อย่าไปทิ้งเลย
หรือไม่เอาไปแล้วก็เก็บไปทิ้งขยะให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ไปเที่ยวขยะที่เราเอาไปด้วยติดไม้ติดมือกลับไปทิ้งที่บ้านดีกว่านะคะ